ที่จะเล่าต่อไปนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อ

ถ้าเกิดว่าเชื่อเนี่ยไม่เดือดร้อนใครอันนี้โอเค
แต่เชื่อแบบนี้แล้วไปเดือดร้อนคนอื่นแบบนี้ไม่โอเคค่ะ
มีคุณผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่พิศนุโลก
เมื่อวานเป็นวันที่มีสุริยุปราคาใช่ไหม
ความเชื่อส่วนหนึ่งบอกว่าถ้าเกิดว่าไปโดนแสงแดดเนี่ยจะทำให้ไม่ดี

คุณผู้ชายค่ะกลัวว่ารถตัวเองจะไปโดนแสงแดด
เอารถเนี่ยไปจอดเข้าในไปในบ้านของคนอื่นแบบนี้
แล้วคุณไปจอดในบ้านของคนอื่น
แล้วปิดล็อกใส่กุญแจด้วยนะคะ

เดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อเดี๋ยวไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนค่ะ อะคุณมาจอดดิฉันได้ยังไงจุดประสงค์
อะไรคะนี่พื้นที่บ้านดิฉันรถคุณ
แล้วบ้านคุณอยู่ไหนคุณเอารถมาจอดที่นี่ มีปัญหาอย่างนี้แหละ อ้าวแล้วคุณมาจอดบ้านดิฉันได้ยังไง อะก็ดิฉันถามว่าคุณเอารถมาจอดบ้านดิฉันได้ยังไงคะ เราเราพูดกันดีๆไม่ได้เหรอ อันเนี้ยผมบอกตรงๆว่า ผมจะเอามาเก็บมัน
มีไม่มีประตูปิดเปิดผมก็เลยเปิดประตูเอาเก็บไว้แล้วก็ใส่กร อ่าแล้วแล้วใครอนุญาตให้
คุณมาจอดในบ้านของดิฉัน อ่าแล้วคุณมาจอดในบ้านดิฉันได้ยังไงคะ ไม่มีใครอนุญาต

ตอนหลังไปไม่ถูกตาย
ถามกลับมานะนี่นี่ยังเป็นบ้านคุณอยู่เหรอ

เพราะว่าคุณผู้หญิงที่ถ่ายคลิปเนี่ยเธอเป็นเจ้าของบ้าน
แล้วเธอไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ถูกปิดไว้
แต่ประตูรั้วไม่ได้ถูกปิด
คุณตาหรือว่าคุณลุงเพราะแกอายุเจ็ดสิบแล้วนะคะคุณผู้ชายเสื้อแดงเนี่ย

เสร็จปุ๊บคุณผู้หญิงเนี่ยคือบ้านไม่ได้อยู่ใช่ไหม
ตั้งใจว่าจะให้ช่างมาซ่อมบ้าน
แวะมาดู แวะมาดูไม่ช่างเนี่ยเข้ามามาซ่อมบ้านเข้าไม่ได้
เพราะประตูมันถูกล็อกปิดกะว่าเดี๋ยวซ่อมเสร็จแล้วปล่อยเช่า
ปรากฏว่าช่างโทรไปหาเจ้าของบ้าน
ทำไมมีกุญแจล็อกหน้าบ้านมีรถจอดอยู่

แล้วก็เลยกลายเป็นคลิปนี้นะคะ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกโพสต์ลงไปแล้วนะคะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมค่ะลูกชายของคุณลุงเสื้อแดงค่ะ

แกบอกว่าก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรแค่นำรถเข้าไปจอดเพราะฝนตก
ถามกันดีก็ได้ส่วนที่ล็อกกุญแจก็แค่กลางคืน
กลางวันก็เอาออกต้องขอโทษแทนพ่อด้วย
คนเคยเห็นเคยพูดคุยเคยพึ่งพากัน
ก็ไม่นึกว่าจะเป็นเรื่องใหญ่แบบนี้
นี่ลูกชายของคุณตาไปเม้นด้วยนะคะ

บางคนก็เรียกว่าคุณลุงก็สุดแล้วแต่
คุณตาเสื้อสีแดงก็ยอมรับผิดนะคะบอกว่ายอมรับผิดแหละที่นำรถเข้ามาจอด
เพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนมันตกชุกตลอดทั้งวัน
ประกอบกับว่าเมื่อวานนี้มันเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคา
ไม่อยากให้รถโดนแสงพระอาทิตย์
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะมีสิ่งไม่ดีเข้ามาอย่างที่คุณบอกไปนะครับ
มันเป็นเรื่องไม่มงคลก็เลยเอารถมาจอดตรงนี้
คุณผู้หญิงเจ้าของบ้านก็เลยถามต่อว่าแล้วถือวิสาสะอะไรอะ
เออแล้วบ้านคุณลุงไม่มีที่จอดหรือยังไง

ใช่ทีนี้เจ้าของบ้านคุณผู้หญิงที่เอาคลิปนี้มาโพสต์นะให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าวบอกว่า
บ้านเนี่ย ที่มันความแตกเนี่ยเพราะว่าให้ช่างมาซ่อมอย่างที่ดิฉันเล่าไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะ
กะว่าจะให้คนเช่าเนี่ยมาเช่าแต่สุดท้ายเนี่ยคือมันกลายมาเป็นเรื่องแบบนี้นะคะ
เอาล่ะแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะคุยกันเคลียร์กันจบแล้วไม่ได้ติดใจเอาความอะไรนะคะ
อย่างที่บอกแหละบ้านใครใครก็รักแหละพอกลับไปบ้านเอ้าใครรถไปจอดบ้านฉันเนอะ